ปรบทำไม คุณผู้ชมถามปรบทำไม อ๋อครับ อ่าฮะ ปรบมือรอคนดี เป็นการชื่นชมเด็ก ดีนะคะ
กลุ่มนักเรียนสามคนด้วยกันค่ะเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพรนะ
เขาเก็บกระเป๋าสตางค์ได้แล้วก็กลายเป็นเด็กดีด้วยการนำกระเป๋าไปแจ้งตำรวจ
และคุณตำรวจก็ไปบอกเจ้าของหาตัวเจ้าของได้เจอด้วยในกระเป๋าสตางค์มีเงินด้วยนะคะ
เจ็ดพัน บาทค่ะตัวแทนตำรวจสถานีตำรวจภูธรหลังสวนค่ะ
จังหวัดชุมพรร่วมเป็นสักขีพยานในการส่งมอบคืนเจ้าของนะคะสำหรับกระเป๋าสตางค์
โดยมีนายปิยพงษ์นาคศิลป์นายจักรพงศ์กิ้มซิ่วและนายทิติพักชัยเป็นนักเรียนสามคน
เจ้าของเขาก็ถ่ายรูปใหญ่เลยนี่ เด็กดีต้องชื่นชม
เป็นนักเรียนชั้นม สาม เองนะคะ ของโรงเรียนศูนย์ศรีวิทยา เก็บกระเป๋าเงินของนางสาวรจนาถาวรพัฒน์
เป็นครูโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งภายในกระเป๋ามีเงิน เจ็ดพัน บาท
รวมทั้งเอกสารประจำตัวหลายรายการด้วยกันนะคะ
ซึ่งนายปียพงศ์หนึ่งในสามคนนี่เล่าว่าตนเองกับเพื่อนๆไปโรงเรียนเพื่อซ้อมกีฬา
ขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในตลาดหลังสวนพอถึงใต้สะพานลอดทางรถไฟค่ะ
พบกระเป๋าเงินลนอยู่บนถนนเลยก็เลยเก็บขึ้นมาแล้วก็เปิดดูภายในกระเป๋า
อ้าวมีเงินนี่เจ้าของเขาต้องเสียใจแน่เลย เขาต้องตามหากระเป๋าอยู่แน่
ใช่ค่ะก็เลยไปมอบให้ตำรวจเพื่อตามหาเจ้าของต่อไปนะคะ
นางสาวรจนาเจ้าของกระเป๋าบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปทำธุระในตลาดนั่นแหละ
โดยนำกระเป๋าเงินใส่ไว้ที่ช่องใส่ของของรถจักรยานยนต์ด้านหน้า
เมื่อกลับถึงบ้านพบว่ากระเป๋าเงินหายไปขี่รถตามหาสิคะ
ตามไปทางที่ตัวเองนั้นเคยไปก่อนที่จะหาไม่เจอ
ก็ต้องย้อนกลับไปทางเดิมนะดูซิกระเป๋าฉันหล่นตรงไหนนะ
พอหาไม่เจอก็เลยแจ้งความนะคะทำให้ทราบว่ามีนักเรียนสามคน
เก็บกระเป๋าเงินได้แล้วก็เอามาคืนด้วย
เจ้าตัวบอกว่าดีใจมากค่ะเพราะว่าดึงเงินดังกล่าว
จะเอาไปจ่ายค่าเทอมให้ลูก ชื่นชมเด็กนักเรียนทั้งสามคนมากแล้วนะคะ อ่าฮะ
แล้วก็มอบเงินเป็นสินน้ำใจจำนวนหนึ่ง
รวมทั้งทำหนังสือถึงผู้บริหารโรงเรียนสวนศรีวิทยา
ชมนักเรียนทั้งสามคนว่าเป็นแบบอย่างเยาวชนที่ดีค่ะ
แล้วผมว่าน่าจะเป็นเด็กที่ทำงานหาเงินด้วยนะ
เห็นใส่เสื้อพิซซ่าอยู่นะเออนะครับ